คุณผู้ชมที่ไหนที่มีคนเยอะที่นั่นมิจฉาชีพก็จะเยอะตามนะคะ
ไปดูประเพณียี่เป็งที่เชียงใหม่กันหน่อย
นักท่องเที่ยวบางคนเขาตั้งใจจองตัวมาประเทศไทย
ขึ้นไปเชียงใหม่เพื่อมาร่วมงานเทศกาลนี้เลย

แต่ก็ไม่วายค่ะมิจฉาชีพมาเลยนะคะไปล้วงกระเป๋า
นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเป็นมิจฉาชีพชาวเวียดนามคุณผู้ชม
แต่กล้องวงจรปิดเขาจับภาพไว้ได้เห็นไหมคะ
คนหนึ่งสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีชมพูกระเป๋าคาดอกสีดำ

พวกเดียวกันสองคนที่เราชี้สีแดงเนี่ยคือคนร้ายนะคะ

ที่ก็มีตั้งเยอะไปเดินเบียดข้างหลังนักท่องเที่ยวอยู่นั่นน่ะ

เขาก็รูดซิปกระเป๋านี่เห็นไหม
รูดซิปกระเป๋าออกแล้วก็ล้วงกระเป๋าสตังค์
ล้วงทรัพย์สินออกไปเลยแล้วก็เดินหลบหนี
ย้อนไปทางลานประตูท่าแผ่ค่ะ
คือจุดนี้เขาเป็นถนนคนเดินนะนะที่จัดขึ้น
แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเยอะ
อืมซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะคะ
นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเขาก็ไปแจ้งความ
ชื่อว่าคุณโมริตะฮิโรอากินะคะวัยสี่สิบปี

เขากับครอบครัวเดินเที่ยวงานเทศกาลลอยกระทงยี่เป็ง

แล้วทรัพย์สินที่อยู่ในกระเป๋าสะพายด้านหลังเขาหายไปค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนก็ตรวจสอบภาพ
จากกล้องวงจรปิดของเทศบาลนครเชียงใหม่
ก็เห็นภาพนี้หน้าตาก็ชัดเจนเลยนะคะ

จับได้ด้วยนะคะตำรวจไทยเก่งจริง
จับมาได้ทั้งสองคนเลยนะคะเป็นชาวเวียดนาม
อายุสามสิบเก้าปีคนหนึ่งสามสิบสองปีคนนึงค่ะ
ผู้ต้องหาสองคนก็ยอมรับแล้วค่ะว่าก่อเหตุจริง
แล้วก็จะเลือกเหยื่อที่มีทรัพย์สินติดตัวเยอะหน่อย
แล้วก็ยิ่งในช่วงเทศกาลที่มีคนพลุกพลาดแบบนี้ทำง่าย
พอเลือกเป้าหมายได้ปุ๊บก็จะเดินประกบเลยค่ะ
บโอกาสก็รูดซิปคว้าของออกมาเลย

จากนั้นก็หลบหนีออกจากพื้นที่

ผู้ต้องหาทั้งสองคนเข้าเมืองผิดกฎหมายไปอีกต่างหาก